สนับสนุนโดย บี ชัวร์ คิว อาร์ คู่ใจนักช็อปคู่คิดร้านค้าจากธนาคารกรุงเทพ กลับมากลับมาสนุกสนานกันต่อในช่วงนี้นะครับก่อนที่จะ ไปดูเรื่องราวของความสนุกสนานกันดูเรื่องของไลน์กันหน่อยเพราะ ว่าวันนี้เราให้คุณผู้ชมส่งมานะ ค่ะ ใช่ค่ะวันนี้ส่งมาคุณผู้ชมคะคุณฝันเห็นอะไรฝันถึงอะไรกันบ้างส่งไลน์มาพูดคุยกันหน่อยวันนี้อยากรู้เรื่องราวของความฝัน
เรื่องของฝันนะฝันกันไปก็ได้แต่ฝันไม่เสียสตังค์ก็ฝันต่อไป

ฝันอะไรส่งไลน์มาพูดคุยกันวันนี้เราจะว่ากันด้วยเรื่องราวของความฝันความเชื่อกันนะคะ
ไปดูที่แรกเลยดีกว่าพาไปขับตุ๊ก
รถตุ๊กบรรทุกถ่านขึ้นสะพานชักกระตุกชักกระตุก

ตุ๊กที่นี่มีอะไรดีคันนี้เนี่ยเขาเป็นรถตุ๊กเซเลป
ตุ๊กเซเลป ดาราเพียบใช่ ความขลังไม่ใช่
มีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าคนชาวบ้านเนี่ยเขาแห่ไปรุมกันเต็มเลย
แห่ขึ้นรถคันนี้ แห่ไปดูอะไรก็ไม่รู้ล่ะคุณไปดูกันค่ะว่าทำไมถึงเป็นตุ๊กตุ๊กเซเลบขนาดนี้

มีสองตุ๊ก ใช่ตุ๊กตุ๊ก สองตุ๊กเป็นรถตุ๊กตุ๊กไฮเจ็ตนะคะป้ายทะเบียนอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะคุณผู้ชม มีสองตุ๊กเหรอ
กำลังเอาทองคำเปลวแปะกันอยู่เลย ใช่ค่ะปปาหนึ่งแปดเจ็ดเจ็ดไม่รู้แปะทำไมเหมือนกันดิฉันไม่แน่ใจ อ๋อเหรอ

รถคันนี้เนี่ยเป็นรถของลุงมนัสรถมณีอายุ หกสิบแปด ปีนะคะเป็นชาวเนินกระปอกตำบลบ้านฉางอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง
รถคันนี้เขาถูกนักเสี่ยงโชคนำทั้งพวงมาลัยทองคำเปลวมาแปะที่ป้ายทะเบียน แล้วก็ถูถูถูกัน เผื่อว่างวดนี้จะถูกรางวัลกับเขาบ้าง อา ว้าว

เล่าให้ฟังก่อนเหตุผลที่ชาวบ้านเขาแห่กันมาขอโชคจากรถตุ๊กคันนี้เป็นเพราะว่าเชื่อในปาฏิหาริย์ที่รถตุ๊กเนี่ยเคยจะถูกขโมยพยายามจะหยิบฉกฉวยพระเครื่องหน้ารถกว่าสองร้อยองค์ไป

ใช่หลังจากที่จอดรถทิ้งไว้แล้วคุณลุงเนี่ยเขาลืมล็อกประตูรถ

พอลุงกลับมาเจอเฮ้ยขโมยกำลังจะทำอะไร

ขโมยบอกว่าไม่ได้พระติดไม้ติดมือไปเลยอะ

คือจับได้ก็ไม่ได้อะไรกลับไปเลยเพราะว่าขโมยบอกว่าทำยังไงก็เอาไปไม่ได้สักที
ขโมยก็จะกลับตัวก็กลับไม่ได้จะเอื้อมต่อไปก็เอื้อมไม่ได้
ไม่ถึงถูกต้องก็เลยสร้างความประหลาดใจให้กับชาวบ้านมากเลยนะคะ

ซึ่งเจ้าของรถเนี่ยเขาก็ยังเปิดเผยอีกว่าตลอดเวลาที่ตัวเองประกอบอาชีพขับรถตุ๊กรับจ้างอยู่ที่ตลาดบ้านฉางเนี้ย

ก็บูชาพระเครื่องหน้ารถเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจมาโดยตลอดแล้วก็เป็นความชอบส่วนตัวซึ่งไม่ว่าเขาจะวิ่งรถไปไหนใกล้ไกลขนาดไหนแคล้วคลาดปลอดภัยมาโดยตลอดเลย
แล้วก็ที่สำคัญนะคะคุณลุงเคยถูกรางวัลเลขท้ายจากรถคันนี้มาแล้วนะจ๊ะไม่ธรรมดา
จริงแล้วเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของการได้โชคได้ลาบแล้วรถคันนี้เนี่ยหาเงินหาทองให้คุณลุงไง

ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
ความชอบในพระเครื่องของคุณลุงเขา

ทุกวันนี้นะประชาชนแถวนั้นเนี่ยไปเนี่ย

ไปขอเลขเด็ดไปถูรถ

ไปถูมาถูเอาท่อไอเสียนี่

เอาเป็นเรื่องของความเชื่อนำมาเสนอแบบนี้

ไปเจอกับต้นกล้วยน้ำว้าลักษณะแปลกประหลาด
พบที่สวนของคุณตาชอบคุณตาแกชื่อชอบนะ
ปลูกต้นไม้แต่ ชื่อแกคือชื่อชอบ นี่แหละครับในตำบลตรึมอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์คุณตาชอบเนี่ยนะเปิดเผยว่าเมื่อช่วง สามถึงสี่ วันก่อนเนี่ย ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ตนเองเดินผ่านมาจุดนี้ที่ปลูกต้นกล้วยในสวน
แล้วก็สายตาบังเอิญไปเห็น
ห่อกล้วยน้ำว้าหน่อหนึ่ง

มันใหญ่มันยาวแล้วมันอวบด้วย

ก็เลยเป็นเรื่องที่มันโด่งดังไปถึงหูชาวบ้านในระแวกข้างเข้า
ก็ทำให้พากันมาทยอยดูมาดูกันหน่อย
แล้วมาดูหน่อกล้วยอะไรมันแปลกประหลาด

พร้อมกับนำดอกไม้ทูบเทียนมาเส้นไหว้เจ้าที่เจ้าทาง
พร้อมทั้งขอให้ได้โชคได้ลาบกันทั่วหน้า
คุณตาชอบก็บอกว่าลักษณะของต้นกล้วยดังกล่าวดูคล้ายกับดอกบัวนะ

เพราะมีกลีบออกตรงกันถึงห้ากลีบใหญ่
สูงยาวใหญ่อวบเหมือนอย่างที่บอกนั่นแหละ
แล้วมองไปมองมามันจะคล้ายกับเจดี
นี่ตอนกลางค่ำกลางคืนยังไปส่องดูกันเลย
โอ้โหบางคนนะครับเขาไปดูแล้ว
ก็บอกว่าเจอเลขบ้างไม่เจอเลขบ้าง

เขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามีเลขนี้นะ
บอกคุณผู้ชมหน่อยแล้วกัน หกเจ็ดสี่ เออบาง ค่ะ ชาวบ้านเขาบอกแบบนั้นเหรอ

ชาวบ้านชาวบ้านเขาบอกกัน ไม่รู้เหมือนกันคนไหนแต่แถวนั้นแหละ ทั้งนี้ทั้งนั้นย้ำไว้ก่อนใช้วิจารณญาณในการรับชม คนไหนคนไหน อันนี้คือเราถามชาวบ้านมาก็เลยนำมาบอก เล่าให้ฟังกันเฉยๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยความเชื่อ
ไงเขาก็พาร่างทรงที่อยู่ในหมู่บ้าน
เดียวกันมานั่งดูหน่อยแล้วช่วยเข้าทรงหน่อยได้ไหมว่าที่มาที่ไปของไอ้หน่อกล้วยเนี่ยมันเป็นยังไงนะอะร่างทรงก็บอกว่าสาเหตุที่หน่อกล้วยออกมาแปลกๆแบบ
เพราะว่าพ่อแม่ที่เสียไปเมื่อสี่สิบกว่าปีก่อนนู้นมาอยู่ตรงนี้ที่หนอกกล้วยแปลกนี่แหละ
แล้วก็บอกว่าอยากจะมาอยู่ที่สวนที่นากับลูก
บอกว่ามันเงียบดีและจะได้ดูแลสวนแล้วก็ช่วยดูเรื่องของนาไปด้วย
ช่วยลูกสาวไปด้วยร่างทรงยังบอกอีกว่าเจ้าของสวนนะเนี่ย
ให้ทำบุญในวันพระก็คือนำดอกไม้ทุบเทียนข้าวปลาอาหารเนี่ยนะมาถวายให้ตรงนี้ด้วย
เอาในวันพระนะให้ทำแบบนี้นั่นคือความที่ว่าร่างทรงเข้ามาที่นี่
แล้วเขาก็เล่าให้กับเจ้าของสวนเขาฟังเรื่องราวความเชื่อมันเยอะแยะมากมายจริง
พอลองเล่าไปแล้วเนี่ยชาวบ้านที่เขาเชื่อเขาก็เชื่อกันไป
แต่เราเชื่อหรือไม่เชื่ออันนี้มันก็อยู่ที่วิจารณญาณในการรับชมของคุณผู้ชมด้วยนะ
ต้องนะจริงเรื่องราวของต้นไม้ประหลาดต้นกล้วยต้นมะพร้าวอะไรแบบนี้
เราก็นำเสนอหลายต่อหลายครั้งแต่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่มีลักษณะแปลกประหลาดไม่เหมือนที่อื่นเหมือนกัน
แล้วจะต้องมานำเสนอกันในวันนี้ วันสิ้น เดือน ทัน ทำไมต้องวันนี้ เพราะว่า วันนี้มันไม่ทันแล้ว หรือทัน
ทันทันสิว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวออก ทันใช่ไหมออกพรุ่งนี้วันนี้ทัน
งั้นไปดูต่ออีกที่หนึ่งเลยดีกว่าที่จังหวัดอ่างทองค่ะ
ที่นี่เนี่ยนะคะชาวบ้านเขาพบกับรอยประหลาดที่เขาคาดว่าเป็นรอยของพญานาค
พญานาค มันขยุกขยุยขยุกขยุยเป็นเส้นทาง คุณดูภาพนี้ก่อน
เขาบอกว่ามันเป็นรอยพญานาคนะเกิดอยู่ที่บริเวณกำแพงฝาบ้านเนี่ย
แม่น้ำเจ้าพระยาด้วยบ้านหลังนี้นะคะคุณรอยที่เห็นอยู่นี่อยู่ที่บ้านเลขที่
ทับสองหมู่สี่ตำบลเทวราช พอแล้ว อำเภอชายโยจังหวัดอ่างทองค่ะ
เขาบอกว่ามองดูดีนะมันคล้ายกับรอยพญานาคยังไงอย่างนั้นเลย
รอยนี้เนี่ยเปิดขึ้นที่บ้านปูนเป็นบ้านปูนชั้นเดียวที่ปลูกอยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพญา
บ้านของคุณยุทธนาพงพยักษ์เจ้าของบ้านก็เล่าให้ฟังค่ะ
บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยฝาผนังบ้านมันไม่ได้มีอะไรเลยนะ
มันแต่เรียบมันเรียบเป็นสีปกติแต่พอหลับไปตื่นเช้ามาปุ๊บไม่ได้ฝันนะ
แต่พบว่ามันลักษณะมันเป็นแบบนี้คุณแบบนี้แหละค่ะที่เห็นกัน
คล้ายกับรอยงูเปื้อนโครนแล้วก็มีเกล็ดด้วยนะ
ครับ เหลืออยู่ทั่วบริเวณฝาบ้านด้านนอกแบบนี้ ตัวเองก็เลยอะนำดอกไม้ทูบเทียนไป อืม
ขอพรแล้วกันหวังว่าจะได้โชคได้ลาบสมหวังกันไป
หลังจากที่เอาของมากราบไหว้ก็เรียกคนในระแวกข้างเคียงแถวบ้านนี่แหละ
มาช่วยกันดูหน่อย พอทุกคนมาช่วยกันดูแล้วยังไงรู้ไหมคุณ โอ้โห
เขาลงความเห็นกันว่าว่าเนี่ยมันคือรอยพญานาคอะ
ใช่ชาวบ้านแถวนั้นนะเขาลงความเห็นกันแบบนั้น
ทุกคนก็เลยเอาล่ะจุดทูปขอโชคขอลาบรอยพญานาคกันทั่วหน้าตามความเชื่อ

ซึ่งคุณยุทธนาเจ้าของบ้านเนี่ยนะคะเขาบอกว่า
เคยพบเห็นปรากฏการณ์แบบนี้มาครั้งหนึ่งก็คือสามปีที่แล้ว

ใช่ตอนนั้นนะมีร่องรอยคล้ายพญานาคบนอะไรรู้ไหม

ใช่ฝากระโปรงรถเนี่ยเห็นบ่อยมากแต่คราวนี้เนี่ยนะคะ
คาดว่าเชื่อว่าน่าจะเป็นรอยพญานาคที่มาแสดงปฏิหาร
ให้โชคให้ลาบกับตัวเองกับครอบครัว
ก็เลยนี่แหละค่ะนำเลขที่บ้านมาซื้อ ลอตเตอรี่

ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาล
บอกแล้วว่าเสี่ยงโชคได้นะแต่พอตัวอย่าให้ตัวเองลำบาก
แล้วก็ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่มันถูกกฎหมาย
เพราะว่าเราซื้อไปแล้วเนี่ยเราก็จะได้ช่วยเหลือประโยชน์อื่น
ทางสังคมที่ทางสำนักงานสลากินแบ่งรัฐบาลเขาไปจัดทำด้วย ย้ำ
ย้ำย้ำย้ำเนี่ยอันนี้ย่ำ
ย้ำกันตรงนี้นะครับใช้วิจารณญาณในการรับชม
และที่สำคัญไอ้พวกคณิตศาสตร์ชาวบ้าน
ที่ไม่ประสานงานกับทางภาครัฐแล้วก็อย่าไปยุ่งเชียวนะ

ช่วงนี้ไม่ค่อยอยากยกนิ้วอะไรเลยทำไม

ยังมีอีกหลายเรื่องราวให้ได้ติดตามในตลอดข่าวสุดสัปดาห์ครับ